มีกล้องตัวกล้องตัวแรกคือตอนสิบขวบ
วันนั้นคือวันที่ ตื่นเต้นกับการได้จับกล้องมาก
ปรากฏว่าถ่ายมากล้องพวกเนี้ยก็เอาก็เอาฟิล์มมาล้าง
ในฟิล์มม้วนนั้นน่ะ ยับเยินเลย
คือหัวขาดทุกรูปแม่ด่า
เพราะตอนก่อนค่าฟิล์มม้วนหนึ่งกี่บาท ใช่

เบ็ดเสร็จแล้วต้นทุนม้วนหนึ่งมันห้าร้อยบาท
สมัยนั้นเสียหมดคือแบบถ่ายมาหัวขาดหมด

แม่ตั้งใจว่าจะเอากล้องเนี่ยถ่ายรูป
ครอบแบบเที่ยวกันนะแม่ลูกอะไรเงี้ย
ปรากฏเสียหมดแล้วไปถ่ายอะไรมาไม่รู้

ชาตินี้นะจะเป็นอะไรก็ได้นะ

ผลงานที่สร้างชื่อมันมีมันมีหลายช่วงเวลา

แต่ว่าคนรู้จักมันก็จะเป็นคนละกลุ่ม
หลังจากที่เราเติบโตมา

จากจากจากอาจารย์จากคนรอบตัวเนี่ย

สิ่งเหล่านี้มันมันมันไม่ใช่แค่ภาพถ่าย

เมื่อวันที่เราเรียนเรียนรู้และเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้
ไม่ใช่แค่ภาพถ่ายแต่คือประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย
มันทำให้เราเห็นคุณค่าของกาลเวลา
ผมเองเนี่ยอยู่เรียนต่อที่อังกฤษตอนอายุ

และผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือนี่คือโอกาสที่ผมสามารถจะเข้าไปอยู่ได้
แล้วทำไมผมถึงจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่จะได้โอกาส
ได้ภาพที่เป็นประวัติศาสตร์ของโลก
ก็เลยเป็นที่มาที่การ ของผมที่ไปทำภาพสารคดีชุดนี้ขึ้นมา
คือเหตุการณ์มันก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราอยู่ไกลมาก
ผมก็ขยับตัวมาเรื่อยๆอาศัยตัวเล็ก แล้วก็ขยับตัวมาเรื่อย

ขวามือเนี่ยมีเสาไฟอยู่ต้นหนึ่ง
หันมาอีกทีนึงก็คือมีผู้ชายสองคนปีนขึ้นไปบนเสาไฟ
ทุกคนก็เฮ้ ผมก็แบบคิดในใจ เอาเว้ย
ถ้าเกิดผมจะทำอะไรประหลาดแปลกๆเนี่ย
ถ้าเกิดตำรวจจะจับอะจับไอ้นี่ก่อน
เพราะว่ามันเสียงดังมากเลยมันมันโวยวายเสียงดัง
ผมก็เลยหยิบยังมีสตินะฮะหยิบกระเป๋าตังค์หยิบโทรศัพท์มือถือทุกอย่างใส่ในกระเป๋ากล้อง
เพื่อจะเดินเข้าไปอีกประมาณสักสิบกว่าก้าว
พอพระองค์ทั้งสองพระองค์เนี่ยเสด็จออกมาที่ระเบียงใช่ไหมฮะเราก็เราก็เราก็เห็นแล้วทุกคนก็จะผู้คน
ช็อตแรกที่เขาจูบเนี่ย คือช็อตที่เขาจูบกันแบบ แค่เนี้ยฮะ
เร็วมาก แล้วผมพลาด แล้วผมหัวเสียมาก แล้วผมแบบ ไม่ได้ อืม
หงุดหงิดแบบหงุดหงิดตัวเองเลยครับว่าแบบพลาดช็อตนี้ได้ยังไง ใช่เหรอฮะ
หลังจากที่พลาดแล้วอะคือตัวเองไม่เอาไม่เอาตาออกจาก viewfinder เลยแล้ว
บอกตัวเองในใจเสมอว่าแบบพูดกับตัวเองว่า จูบอีกทีเถอะจูบอีกทีเถอะ
แล้วก็จูบกันจริงๆแบบแบบนานหน่อยแล้วผมก็เลยได้ช็อต
ก็เลยเป็นที่มาของภาพประวัติศาสตร์ที่ผมมีอีกหนึ่งภาพ
หลังจากที่ทราบข่าวว่า เจ้าชายแฮร์รี่จะเสกสมรสกับกับเมแกนมาร์เคิลก็
ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นโอกาสของเราอีกครั้งหนึ่งเลยนะ
ที่เราจะเลือกทำหรือไม่ทำ
หันไปถามภรรยาว่าไปไหมภรรยาก็งง
บอกว่าจะไปเหรอบอก
มันก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดเราพลาดครั้งนี้
ก็อาจจะต้องรอจนถึงเจ้าชายจอร์จ อีกประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปี
ซึ่งตอนนั้นไม่รู้จะถ่ายรูปไหวหรือเปล่า
ก็บอกว่าเออแต่แต่แต่มันคงดีกว่า
ดีกว่าที่เราดูทีวีแล้วเราบอกตัวเองว่าทำไมไม่ไปวะ

อ่า ค่าใช้จ่ายทุกอย่างออกเอง ออกเอง

ก็วางแผนว่าอยากจะไปเก็บภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เกือบมาแล้วเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
รอบนี้เราเตรียมตัวไปค่อนข้างดีกว่าคราวที่แล้ว
ไปถึงปุ๊บก็เริ่มจากการเก็บบรรยากาศรอบๆในลอนดอนก่อน
แล้วก็แล้วก็เดินทางผมใช้เวลาอยู่วินเซอร์ทั้งหมด สี่ วันจาก สิบเอ็ด วัน

เพราะว่าสามวันจะเป็นวันที่เริ่มคึกคืนแล้ว

เขาเรียกว่าไปเลือกตำแหน่งในการยืน
จนถึงวันวันที่

เพื่อจะให้ตัวเองสูงขึ้นอีกประมาณสักฟุตหนึ่ง
จะได้เก้าอี้จริงเป็นเก้าอี้ประวัติศาสตร์แล้วตอนนี้
แล้วแล้วคือเราวางแผนเราไม่ได้วางแผนแค่ไปเก็บภาพภาพเดียว
แต่ผมต้องการเก็บภาพทั้งทั้งชุด

ซึ่งผมผมรู้สึกว่าผมไม่อยากไปในฐานะนักข่าว
และผมไม่ผมไม่ต้องการจะได้ภาพเหมือนนักข่าว
ผมต้องการภาพที่มันเล่าเรื่องสไตล์ของผมเอง
ที่เป็นภาพในเชิงสารคดีที่ตัวผมรู้สึกว่า

คือผมได้ moment ของประวัติศาสตร์ของโลก

ดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมทำคือ
ผมเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่จะมีโอกาส
ที่จะได้ประวัติศาสตร์ของโลก
วันนี้คุณค่าของมันยังไม่สูงหรอกครับ
แต่เมื่อผ่านเวลาผ่านไปแล้วอะ เพราะว่าอะไรเวลามันย้อนกลับมาไม่ได้
คุณไม่สามารถจะสามารถจะมาถ่ายรูปนี้อีกทีได้ไม่ใช่
เวลามันจะเป็นตัวที่บ่งบอกเองว่าคุณค่าของมันคือเมื่อไหร่
ตัวผมเองคือหนึ่งเลยคือซื่อสัตย์ สองคืออดทน สามคือมีวินัย

ผมมองว่า สี่ อย่างนี้จะทำให้คุณเป็นช่างภาพที่ดีได้
ช่างจริงๆนี่ช่างภาพไทยดังๆ หลายๆคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกเยอะมากนะครับ

แต่ว่าแต่ว่าผมมองว่าช่างภาพหลายๆ
คนที่เขาเรียกว่าพยายามจะ พัฒนาตัวเองให้ถึงจุดจุดหนึ่งอะ ถึงจุดจุดหนึ่งอะ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาไปถึงจุดจุดหนึ่งไม่ได้อะ
มันไม่ใช่เพราะองค์ประกอบอื่นมันเป็นเพราะองค์ประกอบของตัวเอง
คือคุณอาจจะอดทนยังไม่พอ
คุณอาจจะยังทำงานหนักไม่หนักพอ

คือผมเชื่อในในเวลาที่ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือผมเตรียมตัวให้พร้อมเสมอ